ถามถัดไปครับจากหลายช่องเลยครับ
พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาไม่นานนี้นะครับ

พบผู้ป่วยหญิงรายหนึ่งอายุ สามสิบแปด ปีนะครับ
ซ้ำสองครั้งในเวลาที่ใกล้เคียงกัน
มีโอกาสที่เกิดกรณีขึ้นแบบนี้ไหมครับ
แล้วก็มันหมายความว่าเชื้อมีความรุนแรงมากขึ้นหรือเปล่า
แล้วเราควรจะป้องป้องกันตัวอย่างไรได้บ้างครับ
ครับ ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ

โรคนี้เป็นโรคค่อนข้างใหม่
เกิดขึ้นมา สามสี่ เดือนนะครับ
ถ้าถามว่าจากทั่วโลกเคยมีรายงาน

ผมใช้คำว่าการป่วยซ้ำก่อนนะครับ

ที่จีนกับที่ญี่ปุ่นเคยมีรายงานแบบนี้
ถ้าผมจำไม่ผิดประเทศละเคสนะครับ

ที่ญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นการป่วยซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากออกจากสถานพยาบาลแล้วนะครับ
ถ้าถามว่าแล้วเคสที่ชัยภูมิ
จริงๆเขาไปนอนที่โรงพยาบาลหนองบัวแดงนะฮะ
ผมหาประวัติทั้งจากสองโรงพยาบาลละ

แล้วก็โรงพยาบาลชุมชนที่ชัยภูมิคือหนองบัวแดง
เคสนี้เนี่ยเริ่มป่วยครั้งแรกที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพ
ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า จริงครับนะครับ
แล้วก็มาด้วยอาการที่เป็นไม่มากเหมือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วๆไปนะครับ
คือมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัดนะครับ
ก็ได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้น
จนครบ สิบสี่ วันตามที่ผมได้นำเรียนตอนต้น

เขาอยู่ในโรงพยาบาลครบ สิบสี่ วันนะครับ
คุณหมอก็ให้กลับบ้าน โดยแนะนำให้กลับไปแยกตัวที่บ้านนะครับ
ต้องขออนุญาตอีกครั้งตรงนี้ชมเชยคนไข้ครับ
คนไข้ปฏิบัติตัวดีมาก แยกตัวดีมากนะครับ
แล้วเขากลับไปบ้านเนี่ย เท่าที่ทราบก็โทรไปถามที่คุณหมอที่หนองบัวแดงด้วยนะครับ
คนไข้รายนี้อยู่ในบ้านให้
โทรศัพท์ให้คนมาส่งของส่งอาหารเนี่ยแขวนไว้หน้าบ้าน
แยกตัวเอง ดีเยี่ยมเลย
หลังจากนั้นเธอรู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อยเมื่อต้นเดือนนี้
ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นประมาณวันที่สามที่สี่นะครับของเดือนนี้นะครับ
เหมือนกับขั้นเนื้อขั้นตัวมีน้ำมูกนิดหน่อย
รู้สึกเหมือนมีไข้ นะครับแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลหนองบัวแดง
ที่หนองบัวแดงเห็นว่าเคยมีประวัตินะครับ
ก็เลยทำสวอปซ้ำแล้วพบว่าเจอเชื้อ
แต่วัดไข้ไม่มีไข้นะครับ เรียนยืนยันอีกครั้ง
เคสนี้ไม่มีไข้

ถามว่าเป็น เป็นการติดเชื้อซ้ำได้ไหม
อย่างที่ออกตัวนะครับเป็นได้สองแนวทาง
แนวทางแรกคนไข้คนนี้ติดเชื้อซ้ำ นะครับ

ถ้าดูจากการที่ออกจากโรงพยาบาลครั้งแรกแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้
เพราะว่าอาการปกติ ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยนะครับ สบายดี
ขับรถกลับมาบ้านที่ชัยภูมิได้ครับ
พูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะใช่
ถามว่าติดเชื้อซ้ำเป็นไปได้ไหมอาจจะเป็นไปได้
แต่ว่าเราคิดว่าหลังจากดูประวัติแล้วนะครับไม่น่าจะใช่ข้อนี้

ข้อสองกรณีนี้ก็คือว่าคนไข้ไม่ได้ป่วยใหม่
ผมเรียนยืนยันอีกครั้งนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลชัยภูมิเนี่ย
ผมขอดู อะไรฮะที่เขาเรียกชาร์ต เป็นชาร์ตวัดไข้นะครับ
ชาร์ตดูเรื่องอัตราการหายใจ คนไข้บอกว่ารู้สึกเหนื่อย
หายใจเหนื่อยก็เลยมาโรงพยาบาล อัตราการหายใจแรกรับ
แล้วก็ตลอดที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ครั้งต่อนาทีคือปกติ
ไม่มีไข้เลย มีน้ำมูกนิดหน่อย นะครับ ตรวจดูเรื่องของแลบทุกอย่างอย่างอื่นแล้วนะครับ
ยกเว้นที่ว่าเจอเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยแลบอย่างอื่นเนี่ยค่อนข้างปกติยกเว้นเม็ดเลือดขาวที่ขึ้นไป
ชี้บ่งว่าน่าจะเป็นการติดเชื้ออาจจะเป็นติดเชื้อแบคทีเรียด้วยซ้ำนะครับ
ตรงนี้คงขออนุญาตนำเรียนว่าสำหรับรายนี้นะครับเฉพาะรายนี้กรณีนี้ น่าจะไม่ได้เป็นการติดเชื้อซ้ำ
การป่วยครั้งใหม่ถ้ามีนะครับที่มีน้ำมูกนิดหน่อยเนี่ยน่าจะเป็นการป่วยอย่างอื่นมากกว่า
เชื้อที่เจออาจจะมีคนถามว่าคืออะไร เราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นซากของเชื้อไวรัสที่ตรวจเจอ ยังสามารถตรวจเจอได้อยู่ครับ
ต่างประเทศสามารถตรวจเจอได้ถึง สามสิบ วัน นะครับ แล้วเคยมีคนไปเพาะเชื้อว่ามันไม่ขึ้น
ผมเรียนย้ำอีกครั้งว่า มีที่ประเทศสหรัฐนะครับ ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อของสหรัฐ เขาออกแนวทางเลยครับว่าถ้าคนไข้อาการไม่มาก
อาการไม่มากนะครับ เมื่อคนไข้ดีขึ้นแล้ว เขาบอกว่าให้อยู่โรงพยาบาลแค่เจ็ดวันนับจากวันเริ่มมีอาการ แล้วกลับบ้านได้โดยไม่ต้องตรวจซ้ำ
เพราะรายนี้คนไข้ปฏิบัติตัวดีมากนะครับและถ้าอีกครั้งนะครับโรคเป็นโรคใหม่ แต่อย่างไรก็ตามกรณีนี้จากการที่ไปดูประวัติของทั้งสองแห่งผมดูเองด้วยนะครับ น่าจะไม่ใช่การติดเชื้อครั้งใหม่แต่อย่างไรก็ตามเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเราก็ให้คนไข้นอนในวอร์ดนะครับที่ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วก็แยกตัวอย่างชัดเจน

เชื้อเหล่านี้นะครับที่เป็นเหมือนกับเดดไวรัสเนี่ยไม่สามารถแพร่เชื้อได้
แต่อย่างไรก็ตามผมขยายเพิ่มนิดเดียวครับ

พวกนี้นะครับมาลองทำการศึกษาต่อว่า
ตัวเชื้อมันจะสามารถเพาะเชื้อขึ้นไหม

นะครับแต่ต่างประเทศเนี่ยเรามีข้อมูลมาตามนี้ขอบคุณครับ